ดูน้องแบบนี้น่ารัก

ไม่ใช่ไม่ใช่สุภาษิตแบบนั้น
น้องเขาสร้างบ้านที่อยู่ได้จริง
และเป็นบ้านราคาประหยัดสร้างด้วยดินเย็นตลอดทั้งปี

ในช่วงชุมชนต้องแชร์

เจอดาวที่ไหนสนุกสนานที่นั่นแน่นอน
วันนี้พาคุณผู้ชมมาบุกมาตุลุย
ที่ชุมชนบ้านดินมดแดงอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
พยายามแล้วคุณผู้ชมพยายามแปลงร่างแล้ว

เอาเป็นว่าตอนนี้ดาวอยู่ที่ชุมชนบ้านดินมดแดงนะคะ
แต่ว่าที่ชุมชนแห่งนี้ชื่อเขาก็คือ

แสดงว่าวันนี้ดาวต้องได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับดินแน่นอน
อยากรู้แล้วว่าวันนี้จะได้ทำอะไรเกี่ยวกับดิน

มดแดงกัดแข้งกัดขากระเสื้อกัดเผา

ว่าแต่นัดผู้รู้ไว้ยังไม่มาเลยค่ะ

อยู่ไหนนะ อุ้ยอาจารย์ อ้าว ครับครับครับ ตายแล้วหาเลย
อาจารย์ไม่ต้องไป ทีมงาน ทีมงานมาจ่ายตังค์ก่อนกลับมา อาจารย์ก็มา บ่เป็นหยัง

น้องดาวทำเสียไปแล้วบอกเป็นอย่างดอก
เดี๋ยวอาจารย์ให้ทำบ้านใช้หนี้ การ ขอโทษ

อุ๊ยดูสิคุณผู้ชมมีผู้ชาย

ก็จะมีแกบดิบแกบสุกแล้วก็ทรายค่ะ

เนี่ยย่ำลงไปแล้วยกขาขึ้นมาแล้วเป็นรอยเท้า
ถือว่าใช้ได้ ยำ แล้วก็ต้องยำ ยำ

ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เหยียบจนได้ที่แล้วไปไหนต่อคะ
ก็ใส่ภาชนะกระแป๋งเลยเอาทำบล็อกดิน
เอาไปฉาบดินไปสร้างกำแพง
ไปเลยแม่อาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวไปสร้างบ้านเลยนะ ไปไป ไปจ้าจ้าจ้าจ้า
หลังจากเราได้ดินแล้วนี่เลยมานี่เลย
เดี๋ยวให้พี่ดาวทำกับเด็กๆเอาดินใส่นี่ให้เต็มบล็อกเลยแล้วยกขึ้นพร้อมกัน

หลังจากเอาดินมาใส่บล็อกเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือการยกพิมพ์ค่ะ
ไหนใครจะช่วยพี่บ้าง ช่วยพี่ดาวเอง
โอ๊ยทำไมเสียงเบาจังเลยอะดินกับดาวอันไหนสวยกว่ากัน

อ้าว อ้าว อ้าว เอา
อ๋ออาจารย์ไม่ไม่ไม่ดีเหรอคะ?
ตามเงินเดือนได้เงินแค่ห้าบาท

ลงมือแล้วเอาเด็กๆ เออ มามา ได้เด็กๆมามาช่วยกัน หน่อย
เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านหลังใหญ่ขนาด ยี่สิบห้า ไร่
อาจารย์ทีนี้ตอนนี้เราได้สามก้อนแล้ว
ตรงนี้ที่อาจารย์บอกว่าให้เว้นไว้หนึ่งเซนเนี่ย

เพื่อที่จะเอาน้ำดินเนี่ยใส่เข้าไป

และทีนี้หลังจากที่เราก่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ต้องทำอะไรคะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ

ช้มือกับน้ำแล้วก็เลน
แค่นี้ อยู่แค่นี้เลย แค่นี้แหละครับ แค่นี้เลย
หนูทำบ้านเนี่ยชดใช้เจ้ามดแล้ว
ยังต้องกลับไปชดใช้เจ้ามดอยู่อีกไหมเนี่ย

บ้านไม่พอแล้ว ไม่พอบ้านเนี่ยไม่พอ
บ้านนี้มันหลักพันจะไปแทนมดแต่มดหลักหมื่น
เหมือนไป

ฐานปฏิบัติการนี้คือฐานปฏิบัติการ

เดี๋ยวหนูดาวทำไม่ได้เอาอุดก่อน
อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์

แล้ว

ได้ยินไม่มีความสุขแล้วสิ
หลังจากที่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ดิน

แล้วก็ทำของใช้ในบ้านแบบนี้ได้ด้วย
แต่ว่าอยู่ชุมชนเนี้ยไม่ได้มีแค่นี้หรอกค่ะ
ยังมีทรัพยากรธรรมชาติอื่น
ที่เอามาสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีก
เทปหน้าห้ามพลาด
สุขภาพไป

ว้ายคุณลุงคุณลุงเป็นอะไรคะเนี่ย

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ